อายุยี่สิบเก้าแล้วก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอะค่ะ

ลุ้มคลั่งค่ะปัญหาก็คือเคยเสพยาเสพติดจนเกิดอาการหลอนนะคะ

แต่ยังดีนะเอาทางฝั่งสรรฝั่งที่ไม่คมอะค่ะ
ฟาดไปสับใส่หัวพ่อครับแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายพ่อนะคะ
เตะก้านคอค่ะ จับแม่ตัวเองเอาไว้ด้วย โอ้โห
จนตำรวจต้องมาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ปล่อยตัวแม่นะคะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้ง
ก็เลยไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมือง
ผู้หญิงอายุห้าสิบสามก็คือแม่นะคะของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถูกลูกชายจับตัวล็อกตัวเอาไว้แล้วก็คลุ้มคลั่งอะค่ะ
นี่นะคะเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
ถึงจะยอมปล่อยแม่ตัวเองอะค่ะ
อย่างแหละ แม่กลัวทุกอย่างแหละ มึงอย่าทรมานแม่เลยแม่ หนูไม่เคยทรมานใคร พ่อกับแม่เหนื่อย พ่อนั่ง
ฟื้นแล้วใช่ป่ะ ใช่ อ๋อ หนูเคยเป็นพี่เขาเคยเป็น รู้แล้วสงสารมันจะทำร้ายพ่อกับแม่เลยชีวิตนี้
กินก็ลำบากลูกเอ้ยเขาก็ตีไงเตะหนูแล้วป้าก็แย่งมีดนะ

ก็มันทะเลาะกันตามภาษาธรรมดาเนี่ย ประจำ อ๋อทะเลาะกันประจำ คุยคุย
เขารู้เรื่อง มันเนี่ยมันหลอนแล้วมัน นี่คือแม่นะคะเสียงแม่

ถึงขั้นพูดว่าแม่กลัวทุกอย่างแล้วเนี่ยแม่กลัวเนี่ยนี่นะคะ
ตำรวจก็รวบตัวลูกชายวัยยี่สิบเก้าที่ก่อเหตุนะนะตอนตำรวจจับตัวยังพูดจา
ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะคะทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบในบ้าน
ก็เจอพ่อค่ะ นอนสลบอยู่บนโซฟานี่ค่ะ
มีรอยปูดบวมแล้วก็ที่คอก็เจ็บด้วยเพราะว่าโดนลูกชายเอาอิโต้
ตีใส่หัวแล้วก็เตะเข้าก้านคอจนเนี่ยค่ะ
คือพ่อสลบนะคะที่นอนอยู่อะครับ
ให้ไปเอาไปแล้วก็ปล่อยมาปล่อยมาเขามาทำร้าย
แม่ของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าลูกชายเสพยาเสพติดจนเกิดอาการหลอน
ทำร้ายพ่อแม่เป็นประจำแล้วก็ไม่มีเงิน
พอไม่มีเงินเอาของในบ้านนะคะข่าวของเครื่องใช้หยิบอะไรได้ฉวยอะไรได้เอาไปขายหมดเลย

พ่อแม่บอกโอ้โหเป็นแบบนี้มานานเดือดร้อนกันมากนะคะ
ถึงขั้นที่แม่เอ่ยปากว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยเถอะจับตัวลูกชายแม่ไปเลย
บำบัดเอาไปอะไรก็ได้ถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะพ่อแม่กลัวนะ
พ่อแม่บอกว่าไม่แน่ใจว่าวันดีคืนดีพ่อแม่จะถึงขั้นแบบถูกลูกฆ่าตายหรือเปล่า

เขาเสพยาแล้วเขาหลอนมันก็ มันมันเคยเป็นอะมันบ่อยอะ
รอบนี้รอบที่สามที่สี่เราไม่มีหน่วยงานไหนช่วยเหลือป้าเลย
รักษาไปรักษาป้าไปจนหมดหนทางแล้วจนไม่มีเงินแล้วเพราะว่า เอาไปเขาก็ไม่
รับ แล้วก็ปล่อยมาอีกแล้วมันก็ไม่กินยาพอบอกมันมันก็จะด่าจะตีจะเตะอย่างเงี้ย ประจำในบ้านไม่มีอะไร อืมประจำ
ตำรวจก็รวบตัวชายที่ก่อเหตุไปสอบสวนที่โรงพักนะคะ
นี่ค่ะครับพอไปถึงโรงพักตำรวจบอกว่ายังพูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
วกไปวนมาคล้ายกับหลอนยาเสพติดจนเหมือนป่วยทางจิตทางประสาทเลยอะค่ะ ครับ
พันธุ์ตำรวจโทชำนาญตรีเนธรักษาราชการผู้กำกับการสพเมืองชลบุรี
ก็เลยบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวผู้ก่อเหตุเขามีประวัติเสพยาเสพติดตั้งแต่อายุสิบห้า
จนตอนนี้อายุยี่สิบเก้าอะไม่เลิกยังไม่เลิกค่ะยังไม่เลิก
แล้วก็มีอาการป่วยอาการป่วยจิตเวทด้วยนะคะแล้วก็ไม่ยอมกินยาอีกต่างหาก
เบื้องต้นแจ้งข้อหาประพฤติตนวุ่นวายส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายอะค่ะ
พ่อแม่เขาก็ไม่ได้แจ้งความไม่ได้เอาเรื่องอะไรลูกชายนะคะ
ก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายไปหาสารเสพติดไปตรวจอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พมมาร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ
ว่าป่วยทางจิตจริงไหมติดยาอาการหนักขนาดไหนยังไงก็ต้องรักษากันต่อ